ด้วยความสุขสนของเด็กเป็นเหตุเลยนะฮะที่นครราชศรีมาเด็กเขาจับจับกลุ่มกันก็ไปเผาฟางตามทุ่งนงทุ่งนา
พอเผาปุ๊บมันลามคุณผู้ชมมันลามไปติดยุ้งข้าวที่เอาไว้เก็บข้าวเปลือกที่ชาวบ้านเขาเกี่ยวมาแล้วแล้วก็สีแล้วเก็บเอาไว้
คุณผู้ชมมอดไปเนี่ยนะฮะชาวบ้านแบบโอ้โหมันคือทรัพย์สินชิ้นสุดท้ายทั้งยุ้งข้าวแล้วก็ทั้งข้าวชาวบ้านบอกว่าไม่มีแม้แต่ข้าวกินแล้วครับตอนนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปไงมาไงพี่น้องเองเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไฟไหม้ยุ่ง

ยุ้งฉางเก็บข้าวเปลือกเนี่ยมันคือกรุสมบัติของชาวนา
กว่าจะทำนาแต่ละปีกว่าจะไปหวานไปไถไปเกี่ยวอะไรมาแล้วกว่าจะรอเอาข้าวไปสีไปขายเนี่ย
นี่มันคือกรุสมบัติของเขาแล้วมันคือเงินที่เขาต้องเก็บไว้ใช้ตลอดทั้งปีหลังจากนี้ไป
หลายแสนบาทนะความเสียหายที่มันเกิดขึ้น
ช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวแน่นอนเก็บปุ๊บเข้ายุ้งข้าวเรียบร้อย
ชาวบ้านก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปที่มันเกิดขึ้นนะครับ
เพลิงไหม้ยุ้งฉางเก็บข้าวเปลือกของชาวบ้านติดกันสามหลังในพื้นที่หมู่สาม
ตำบลทานประสาทอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมานะฮะ
ห่มไหม้แบบนี้คุณผู้ชมและแน่นอนนะบ้านของชาวบ้านมันอยู่ไกลจากเมืองใช่ไหม

ไม่ท่งไม่ทันแล้วครับมาฉีดน้ำนี่ก็เหลือแต่ซากแบบนี้

นะฮะลุกลามไปหมดนะฮะใช้เวลากว่าสองชั่วโมง
เหตุการณ์จึงสงบลงคุณดูสิดูข้าวเปลือกสิ ไม่เหลือ ไม่เหลืออะไร
อะไรแล้วนะฮะทีนี้ไปถามตำรวจเขาก็ไปสืบไปสอบสวนกันไปทราบว่า
ต้นเพลิงมันเกิดจากเด็กในหมู่บ้านก็คือลูกหลานกันเองนั่นแหละ
นะฮะทำยังไงล่ะอ๋อไปจุดไฟเผาย่าเล่น นะด้วยความที่ ค่ะ
เอาพอเขาเกี่ยวข้าวเสร็จมันจะเป็นต่อสั่งข้าวเป็นต่อฟางนะฮะ
คุณผู้ชมไปจุดเล่นโอ้โหจุดไปจุดมาลุกลามสิฮะ
ไอ้ฟางเหล่านั้นน่ะมันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีอยู่แล้ว มีลงมีลมหน่อย
มันก็พัดโค้งเข้ามาไฟก็โหมมาจากไอ้ฟางใกล้ใกล้กัน
ทุ่งนาอยู่ข้างหลังใช่ไหมมันก็ลามเข้ามายุ้งฉางคุณผู้ชม
นะฮะลมกระโชกแรงสุดท้ายแน่นอนเด็กเอาไม่อยู่ครับแล้วชาวบ้านเองก็เอาไม่อยู่
ไหม้ยุ้งฉางไปสามหลังแล้วเขาติดติดกันแบบนี้ ค่ะ
หนึ่งในผู้เสียหายเจ้าของยุ้งฉางคนหนึ่งคือนางอรุณบอกว่า เก็บข้าวเปลือกทั้งหมดเอาไว้ในนั้นอะ
สามตัน ซึ่งเป็นทรัพย์สินชิ้นสุดท้าย ที่มีตอน นี้ โอ้โห อื ม
เพราะนี่มันคือต้องเอาไปขายแล้วมากินใช่ไหมรวมทั้งไม่มีข้าวจะจะห่วงกินด้วยซ้ำไป
เพราะส่วนหนึ่งคือเก็บไว้กินนะฮะแล้วก็มีของเพื่อนบ้านที่มาฝากเก็บเอาไว้อีก ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณผู้ชมหลายแสนบาทหมดกันเลยก็ว่าได้ นะครับ
ยังไงก็ฝากดูแลบุตรหลานเนอะถ้าเกิดว่าตื่นเช้ามาดูข่าวกับบุตรหลานก็บอกว่า
เรื่องของฟืนไฟอย่าไปจุดเล่นกัน นะครับ ใช่ อันนี้